ค่ะคุณผู้ชมนี่แล้วกำลังจูดดูดดื่มกับน้องมุกดา

เมื่อวานจัดแฟนมิติ้งนะคะก็ต้องไปเคลียร์กันนิดนึง
เขาลือกันให้แซ่บแฟนคลับรอรอดูข่าวนี้อยู่นะคะ
ว่าลิตจูบของไม้กับมุกดาเนี่ยทำเอาปุ๊กลุกนะคะ
ซึ่งเป็นคู่จิ้นที่โอ้ยเขาคู่จิ้นกันมาแบบหลายปีแล้วเนี่ยค่ะ

นางก็ไม่ยอมรับไงนะคะแต่นางก็สวีทกันมากเลยค่ะ
ก็เมื่อวานแฟนมิตติ้งนะคะคนไปมากมาย สองพัน กว่าคน
ก็เลยไปถามไม้ให้เคลียร์นะคะว่าตกลงเนี่ยกับมุกดาเนี่ยเป็นอะไรกันนะคะ
แล้วกับปุ๊กลุ๊กจะงอนจริงหรือเปล่าไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
คือหลังมันเริ่มเกิดจากความรักแล้วมันพัฒนาไปเรื่อย
จากจุ๊บก็กลายเป็นจู๊บจากจู๊บกลายเป็น
แต่ไม่ไม่ใช่เพราะว่าตัวเรา ไม่ไม่

แล้วจริงไหมคะว่าแบบสนิทกันจนปุ๊กลุกงอนอะไรอย่างนี้
อนทำไมเพื่อนกันเขาไม่งอนอยู่แล้ว

หรอกครับเราทำงานเราไม่ได้คิดว่าเราจะต้องสู้กับใคร
สิ่งเดียวที่เราทำคือเราเคารพคนดู

ถ้าดิฉันเป็นปุ๊กลุ๊กดิฉันก็แอบตกใจนะ เพื่อนจริงเหรอ นิดนึง
แซวกันด้วยนะบอกว่าตัวเล็กนี่สเปคนี่